คุณผู้ชมมากันที่เจ้าแม่แฟชั่นที่แท็ตครูกันบ้างดีกว่านะจ๊
สำหรับพี่ชมพู่อารยาเขาบินไปสัมผัสหิมะกันไกลถึงฟินแลนด์คุณผู้ชม
นี่ไปถึงฟินแลนด์ก็มีแฟชั่นเด็ดมาให้เราได้ส่องกันด้วยนะคะ
ระดับแฟชั่นนิสต้าไปทั้งทีนี่ค่ะคุณผู้ชมดูชุดเขา
เนี่ยคอสตูนนำเทนรันสมัยต้องยกให้กับแม่ชมจริงนะคะ
นับว่าแม่ชมเนี่ยเป็นดาราสาวคนนึงนะที่นำเทรนด์สุดเลย
จุดกระแสแฟชั่นมาหลากหลายเทรนด์แล้ว
อยู่เมืองไทยหรือว่าไปเมืองนอกอากาศร้อนอากาศหนาวขนาดไหน
แม่ชมเอาอยู่จริงค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมไปดูนะชุดลุยหิมะขาวโพลนอุณหภูมิเนี่ยลบสิบกว่าองศานะคะ
ซุปตาตัวซุปตาสาวก็ไม่หวั่นค่ะเสื้อผ้านี่จัดเต็ม
ใครที่ถ้าเกิดว่าติดตามไอจีของแม่เนี่ยบอกเลยว่าช่วงที่อยู่ฟินแลนด์ตั้งแต่สิ้นปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้สัปดาห์นึงแล้วนะ
แฟชั่นของแม่นี่จี๊ดจาดทุกวันคุณผู้ชมดูสิทุกวัน
ใช่ค่ะทั้งเสื้อโค้ดทั้งกางเกงหมวกเอยถุงมือรองเท้าคือมันลงตัวเนอะ

แต่ละตัวแต่ละชิ้นแบรนด์เนมปัง
มูลค่าก็ชิ้นละหกเจ็ดหลัก

ถ้าอุ้มไป หลายตังค์นะ

และที่สำคัญแฟชั่นของแม่เนี่ยไม่ซ้ำนะคุณผู้ชม

และนี่ต้องหอบกระเป๋าของคุณสามีกับลูกแฝดอีกสองคน
นี่ก็น่าจะจัดหนักจัดเต็มนะคะไม่น่าจะต่ำกว่าสิบใบนะ
เอาไปสิบเจ็ดใบนะดิฉันว่าแม่ชมเผลอเยอะกว่า

ฟินแลนด์ฟินเลย นะคะดูแล้วเพลินตาดีคุณผู้ชมค่ะรูปสวยนะ